ชาวบ้านเขาไปเจอต้นตะเคียนคู่

ปรากฏว่าเจอตัวเลขเยอะเลย

ม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ

นายไพโรธพัฒศาสตร์เล่าให้พวกเราฟัง

ตัวเองเป็นประธานในการสร้างโบสถ์วัดใหม่โคกมรุม
แต่ก็ฝันฝันเห็นต้นตะเคียนคู่ที่ชื่อว่าพ่อปู่ทองคำ
อายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปี
ความยาวเก้าเมตรขนาดสามคนโอบ
และอีกท่อนหนึ่งคือแม่ย่าสุวรรณเกษรอายุ๑๙๑๔ปี
ความยาวเนี่ยยาวกว่าอีกนะ
เมตรขนาดสามคนโอบเหมือนกันค่ะ
คือฝันบอกว่ามาบอกตัวเองว่าอยู่ในน้ำมากว่าพันปี
ตอนนี้อยู่ในแม่น้ำปลาจีนบ้านเขาดินตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบิน
อยากจะให้ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำหน่อย
มาช่วยสร้างโบสถ์ที่วัดบ้านใหม่โคกมรุม
พอฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เลยไปเล่าให้ญาติญาติฟัง
แล้วก็จากนั้นเดินทางไปพิสูจน์ความจริงสิว่าเป็นยังไง

แต่พอกลับบ้านมาก็เลยมาจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้ขออธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง

บอกหน่อยว่าอยู่ตรงไหนให้มันชัดเจนใช่ไหม
พ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรก็เข้ามาฝันจริง

แล้วก็บอกจุดแล้วก็สถานที่อย่างชัดเจนเลยคุณชนะคุณใบตองนะคะ

ส่งโลมาหน่อยเดี๋ยวจะไป

ปรากฏว่ามีอยู่จริงก็เลยอันเชิญมาจากแม่น้ำปลาจีนบุรี
เอามาไว้ที่วัดบ้านใหม่โคกมรุมนี่แหละ
ตามคำบอกเล่าของต้นตะเคียนคู่นี้นะคะ
เขาก็เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
พอเอาขึ้นมาแบบนี้ชาวบ้านที่เขาทราบข่าวเขาก็มากราบไหว้ขอพรหา
เลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคกันอย่าง คึกคัก ใช่ค่ะก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อใครจะโชคดีไม่โชคดีก็ เออก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นนะ
อยู่ที่หลายปัจจัยค่ะยังไงก็ถือว่าอันนี้ได้ทำบุญร่วมกันแล้วกัน

สำหรับเรื่องราวของการค้นพบต้นตะเคียนนี้นะคะ
นี่ไงมาขูดหาเลขกันใหญ่ยังขาดอยู่นะ

เวลาเขาไปขูดกันเขาจะต้องทาที่ไม้